คุณผู้ชมครับเวลาขับรถขับราไปจอดรถตามที่ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่าบางทีรถจักรยานยนต์พ่วง
ข้างจอดให้ดีนะใส่เบรกมงเบรกมือหรือว่าล็อกมันให้ดีคุณ
ผู้ชมครับไม่งั้นถ้าคุณล็อกไม่ดีแล้วก็
ระบบถอยหลังอัตโนมัติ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
มาทแล้วดูดิ ทุกคนเดินลงมาแล้วทำไงรู้ไหม มันหนักด้วยไง

แล้วสังเกตรถที่จอดล้อตรงด้วยแหละ
ตรงก็เลยถอยตรงเลย

อ้าวรถหาย รถไม่ได้หายรถตกอยู่ในคู
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันยังดีอยู่อย่าง
มันไม่ได้ไหลไปอยู่ตรงถนนหลัก

อ่าแล้วก็ไม่แรงมากก็อาจจะทำให้เสียหายไม่เยอะ